เชื้อไวรัสโคโรนาหรือในชื่อใหม่เนี่ยก็คือไวรัสโควิด สิบเก้า
นะครับก็ยังคงมีผลกระทบในเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลต่างๆนะครับ
โดยเฉพาะเดี๋ยวในเดือนหน้าการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สองพันยี่
ก็จะแข่งขันกันแล้วที่ประเทศไทยนะครับ
แน่นอนครับว่าพอมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
หลายคนเป็นห่วงว่าจะแข่งได้ไหม
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ยังยืนยันนะครับ
ว่าในเรื่องสถานการณ์ของไวรัสโควิด สิบเก้า
ยังไม่กระทบกับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ระหว่างทีมชาติไทยกับอินโดนีเซียนะครับ
คือจริงมันเป็นการแข่งขันแบบเย่าเยือน
ก็เลยทำให้ต้องไปเล่นที่อย่างเราเราไม่มีปัญหาเราเล่นในบ้านเรา
แต่ว่าทีมที่จะมาเยือนต่างรวมไปถึงมันยังมีคู่อื่นอีกหลายคู่นะครับ
ในเรื่องนี้เนี่ยนายพาทิตสุภพงศ์ครับ
รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลฝ่ายต่างประเทศ
ว่าสถานการณ์ในรายการนี้จะเป็นอย่างไร
แต่ว่าเบื้องต้นก็ยังไม่มีการปรับโปรแกรมการแข่งขัน
หรือสั่งให้ทีมที่มีความเสี่ยงต้องไปเล่นที่สนามกลาง
แต่อย่างใดนะครับคือแน่นอนถ้าเกิดว่ามันจะมีเหตุการณ์
หรือว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะต้องมีการประชุมสถานการณ์ฉุกเฉิน
ที่จะเริ่มขึ้นตอนนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นประชุมค่อนข้างใหญ่เลย
เพราะว่าตอนนั้นกระทบในเรื่องของสโมสรจากจีน

ก็ต้องเป็นเจ้าบ้านรับการเรียนของสโมสรจากจีน

แต่ตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นก็คือยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆในรายการนี้นะครับ
ผลกระทบถือว่าเป็นวงกว้างเลยนะครับ
สำหรับการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
หลายๆชนิดกีฬาไม่ใช่เพียงแค่ฟุตบอลในลีกของจีน
อย่างชานีซุปเปอร์ลีกที่เลื่อนการแข่งขันไปนะครับ

กีฬาอย่างแบตมินตันชิงแชมป์เอเชียเดือนเมษายน
ฟอร์มูล่าวัน Chinese Grand Prix เมษายนนะครับ
ก็ประกาศเลื่อนการแข่งขันไปแล้ว
แบดมินตันเนี่ยเดี๋ยวรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ส่วนผลกระทบในประเทศที่อยู่ใกล้เคียงกับเราอย่างเวียดนามนะครับ
เดิมทีในเวียดนามมีโปรแกรมที่จะอุ่นเครื่องกับอีรักษ์ ยี่สิบหก

ที่บุกิจจาริววันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
แต่จากสถานการณ์การติดเชื้อในบริเวณเอเชียตะวันออก

ซึ่งตอนนี้มีผู้ติดเชื้อล่าสุดอยู่ที่ สิบหก คน
ทำให้ทีมชาติอีรักษ์เตรียมพิจารณาที่จะไม่เดินทางมายังเวียดนาม
คาดว่าจะมีบทสรุปที่ชัดเจนในเร็วนี้นะครับ
ก็อาจจะเป็นเคสเดียวกับปานามานะครับ
ที่น่าจะไม่เดินทางมาอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทย
ก็รอการยืนยันจากสมาคมฟุตบอลไทยอีกครั้งหนึ่งในเรื่องนี้นะครับ

ที่ไปเถียงกับผู้ตัดสินแล้วก็ถูกใบแดงไล่ออกไป
ในจังหวะตรงนี้ครับก็คือมีการเหมือนกับคล้ายๆกับไปแตะเนื้อต้องตัวผู้ตัดสิน แล้วก็มีจังหวะในอุโมงค์อีกนะครับก็คือค่อนข้างจะโวยวาย
กิริยาตรงนี้เนี่ยทำให้โค้ชปาร์คโดนแบนสี่นัดในเกมอุ่นเครื่องหลังจากนี้นะครับซึ่งล่าสุด
โค้ชปาร์คฮังซอเนี่ยออกมาขอโทษแฟนฟุตบอลเวียดนามแล้วนะครับ
แต่ก็ยังยืนยันว่าไม่มีเจตนาจะดูถูกหรือทำร้ายผู้ตัดสินนะครับ
แต่เนื่องจากว่าเขาเป็นคนพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยดี
ทำให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วก็จังหวะที่เกิดขึ้น
เขาเป็นห่วงผู้เล่นของทีมที่มีอาการบาดเจ็บ
แล้วก็ในจังหวะนั้นผู้ตัดสินไม่ได้เซฟผู้เล่นของเขา
แล้วก็พร้อมกันนี้เนี่ยโค้ชปาร์คก็ยังบอกว่า
ขอโทษแฟนฟุตบอลทีมชาติเวียดนามทุกคน
แต่ก็ยังดีนะครับที่บทลงโทษนี้ไม่ได้นับรวมไปถึงการแข่งขันศึกคัดบอลโลก

แต่เกมอุ่นเครื่องเนี่ยก็แน่นอนโดนไปสี่เกมหลังจากนี้นะครับ
จะส่งผู้เล่นได้แบบฟูลทีมนะครับเพราะว่าไม่มีปัญหาเรื่องบาดเจ็บ
แกนหลักก็มีพิรดลฉ่ำรัศมีกัปตันทีมนะครับ
เจริญศักดิ์วงกรนี่ดาวซัลโว ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียนะครับ
รวมทั้งชายาวัฒน์ศรีนวงศ์รวมทั้งปฏิวัติคำไหมผู้รักษาประตูตัวเก่ง
ก็หายบาดเจ็บแล้วครับ ครับส่วนเชียงรายนะครับ
ก็ยังพร้อมลงสนามโดยเฉพาะตัวหลักก็ยังมีอภิรักษ์วรวงศ
มีพิธีวัฒน์สุขจิตธรรมกุลมีชัยวัฒน์บุราณนะครับ
ปีที่แล้วเจอกันบ้านสมุทรปราการเป็นเชียงรายที่เอาชนะ สามต่อศูนย์ นะครับ
วันนี้เตะคู่เดียวนะครับส่วนวันพรุ่งนี้นะครับ
เวลาห้าโมงสี่สิบห้า หกโมงมีหนึ่งคู่นะครับ
เจอกับเมืองทองและ ยี่สิบนาฬิกานะครับการท่าเรือเจอกับนครราชสีมา

ก็ไปเชียร์กันได้สำหรับทีมรักฤดูกาลการแข่งขันไทยลีกนี่กลับมาแล้วนะครับตอนนี้